ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
อรัชพรชลาดล
ชูวิทย์ตีแสกหน้า

สกลนครครับท่านผู้ชมครับ

น้ำจากเทือกเขาภูพานไหลลงมา
ที่จังหวัดสกลนครขณะนี้

โรงพยาบาลถูกน้ำท่วมห้างบ้านเรือน
โดยเฉพาะในเขตเทศบาลไฟฟ้าดับหลายจุด
ก็ผลมาจากพายุซึงก้า
เซิงก้าเนี่ยนะครับเป็นพายุที่ทำให้ฝนตกหนักตลอดทั้งคืน
ขณะนี้ยังไม่หยุดน้ำท่วมในเขตเทศบาลหลายจุด

โดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำห้วยทราย

อ่างเก็บน้ำไม่ได้แตกแต่ว่ามันเซาะ
ยืนยันนะว่าแตก

แต่ก็ยอมรับว่าแตกแล้วรีบไปแก้ไข

ช่วงนี้ไม่มีการแก้ตัวแล้วประชาชนก็เดือดร้อน
น้ำท่วมไปหมดทั้งขอนแก่นสุโขทัยสกลนครศรีสะเกด
ในพื้นที่ของภาคเหนือภาคอีสาน
ตรงนี้สำคัญนะครับในช่วงที่เรามีวิกฤต
เราไม่ต้องไปพูดหรอกครับว่าอะไรแตกอะไรไปจะไปกังวล
ช่วงนี้มักจะมีเรื่องของการแก้ตัว
ถ้าผมเป็นขออนุญาตนะถ้าผมเป็นรัฐบาลนะ
ผมต้องเปิดวอลูมแล้วอืม

แต่ต้องเปิดวอลูมต้องแอคชั่น ต้องมีแผนปฏิบัติการ
ต้องตั้งวอลูมเพื่อสั่งการป้องกันความเดือดร้อน
นี่ช่องโชคดีที่สกลนครเนี่ยเป็นเมืองทหารนะ

แต่ว่าการสั่งการนี่แหละคุณมิ้นท่านผู้ชมครับ
จังหวัดสกลนครเนี่ยหนักหนาสาหัสนะครับในช่วงนี้

น้ำท่วมที่จังหวัดสกลนครของกรุงเทพที่กรุงเทพ
เป็นน้ำรอการระบายก็พูดง่ายว่าสักตกสักชั่วโมงสองชั่วโมงก็ระบายออก
แต่จังหวัดสกลนครเนี่ยลักษณะของภูมิประเทศเนี่ยเป็นแอ่งครับ
เมื่อเป็นแอ่งเนี่ยน้ำสะสมอยู่บนเทือกเขาไหลตกลงมา
จากลูกแรกคือลูกที่ชื่อว่าตารัฐลูกที่สองเซิงก้า
แล้วไปเย็นใจเย็นใจไม่ได้ครับเพราะน้ำสะสมขึ้นท่วมฉับพลัน
เข้าไปในบ้านเรือนทั้งโรงพยาบาลทั้งสถานที่ราชการต่าง
ตอนนี้เขาคาดว่าอีกห้าชั่วโมงนะข้างหน้าถ้าประชาชนที่อยู่ริมหนองหานนะฮะ
หรือใต้อ่างเก็บน้ำคือเป็นเทือกเขามีอ่างเก็บน้ำนะครับ
แล้วก็ตัวเมืองสกลนครแล้วก็มีหนองหานคือเขื่อนน้ำอุ่นเนี่ย
ให้ระวังน้ำหลากหลายจากเทือกเขาภูพันธ์ไหลสมทบสู่หนองหาน
ก็อาจจะทำให้น้ำสูงช่วงนี้มันก็สูงแล้วนะครับเห็นไหมครับ
ตอนนี้เห็นบอกว่าในตัวเมืองสกลนครเนี่ยสองเมตรแล้ว
จุดไฟฟ้าดับครับกิจการร้านค้าห้างร้านปิดชั่วคราวพร้อมทั้งสนามบินนะครับ
ปิดตัวลงเนื่องจากน้ำท่วมชั่วครั้ง น้ำท่วมขังหลายจุดนะฮะเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
ขณะนี้โรงแรมบางแห่งน้ำทันลักเข้าห้องพักชั้นล่างจนได้รับความเสียหาย
วันเดียวกันนะฮะกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนภัยลักษณะนะฮะ
พายุ เซิงก้า ยอมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่อ่อนตัวลงนะครับ
จากพายุเซิงก้าปกคลุมในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ความหย่อมความกดอากาศต่ำนี้ปกคลุมบริเวณดังกล่าวอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตรงนี้ท่านผู้ชมครับ จังหวัดสกลนครเป็นจังหวัดที่น่าห่วงที่สุด
ณขณะนี้นะฮะสุโขทัยก็เริ่มคลี่คลายลงนะครับ
ในขณะที่จังหวัดอื่นไม่ว่าขอนแก่นขอนแก่นนี่ก็ตอนวันนี้ก็มีน้ำท่วมถึงโรงเรียน คนตาบอดนะครับ
มีการอพยพกันวุ่นวายฮะแต่ที่มาหนักที่สุดก็คือจังหวัดสกลนครครับ คือถ้าอ่างเก็บน้ำไม่แตกเนี่ยจะไม่หนักใช่ไหมคุณชูวิทย์ ก็ยังไม่หนักครับตอนนี้มันแตกขึ้นมาจะว่าแตกจะว่าอะไรนะ ทลายหรือ อะไร ซ้ออะไรก็แล้วแต่เถอะครับคือเขื่อนเนี่ยก็รับน้ำได้อีกประมาณสักเขาบอกว่าสักครึ่งเมตรเมตรหนึ่งนะครับ นะแต่พอไอ้อ่างเก็ ซ้อซ้อเขาบอกว่าซ้ออ่า
น้ำเนี่ยพอแตกเป็นทั้งยี่สิบเมตรเนี่ยน้ำก็ไหลทะลักเข้าไปประกอบกับน้ำสะสมมาตั้งแต่พายุลูกแรกแล้วนะพอพายุลูกที่สองเนี่ยค่ะ

ประกอบกับความเร็วของการเป็นน้ำป่าที่ไหลมาจากเทือกเขาด้วยแล้วเนี่ย
คือมันค่อนข้างวิกฤตหนักเลย
ทำให้ไฟฟ้าดับนะฮะแล้วก็ต้นไม้ใหญ่หักโค้น
ทับถนนทับบ้านเรือนราษฎรทับรถยนต์ป้ายโฆษณาเสียหายนะครับ
ผลความเสียหายโดยเฉพาะในเขตเทศบาลถนนหลายสายต้นไม้
ล้มทับขวางถนนน้ำท่วมฉับพลันรถจักรยานยนต์
รถยนต์ไม่สามารถสัญจรผ่านไปได้หลังเกิดเหตุ
ทางเทศบาลและเจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยกันตัดต้นไม้ล้มขวาง
ยังทำให้มีต้นไม้โค้นใส่บ้านเรือนเสียหาย
คือไอ้ต้นไม้ใหญ่เนี่ยนะครับเวลาที่ลมพัดแรงเนี่ย
มันถอนมาทั้งรากเลยนะฮะ และการถอนทั้งรากเนี่ยมันก็ทำให้ อืม
ขวางทางน้ำน้ำก็เข้าบ้านเรือนอีกถนนต่างเนี่ย
พอเวลาสร้างเนี่ยก็อยากจะให้มันสูงนะครับพอสูงไปสูงมา
กลายเป็นเขื่อนโดยอัตโนมัติพอฝนตกลงมาก็โดนเขื่อน
บ้านเรือนในบริเวณนั้นที่อยู่ต่ำกว่าถนนเนี่ยก็ท่วมเสียหาย
อืม ผมว่าตอนนี้เนี่ยทางสกลนครเนี่ย ท่านผู้ชมที่เอ่อ
จะช่วยเหลือผมก็ไม่ทราบว่าทางรัฐบาลเขามีประกาศยังไงนะครับ
แต่ตอนนี้ผมคิดว่าควรที่จะตั้งศูนย์บัญชาการโดยด่วนเลยครับ
เพราะว่าทางสกลนครในประวัติศาสตร์ไม่เคยท่วมแบบนี้นะครับ
ยี่สิบปีครับ แล้วก็นอกจากที่คือสกลนครเนี่ยมีความแตกต่างจากที่สุโขทัย
คือสุโขทัยเป็นพื้นที่รับน้ำนี่คือใช้คำนี้เลยว่า
เขาต้องรับน้ำจากทางตอนเหนือเป็นปกติอยู่แล้ว ครับ
เพราะว่ามีแม่น้ำยมนะฮะคือไม่มีเขื่อนนะฮะ
แม่น้ำปิงแม่น้ำวังยังมีเขื่อนภูมิพล นะส่วนแม่น้ำน่านเนี่ยทางเขื่อนมีเขื่อนศิริกิติ์
ค่ะนะครับตอนนั้นก็ว่าจะทำอะไรเรื่องนั้นอะไรนะแก่งอะไรนะแก่งเสือเต้น
นะฮะก็ถูก เอ็น จี โอ ก็ต่อต้านกันนะฮะสุโขทัยก็เลยมีผลเพราะว่า
ตัวเมืองสุโขทัยเนี่ยต่ำกว่าระดับแม่น้ำนะฮะแล้วก็มีการสร้างเขื่อนที่ริมแม่น้ำเนี่ย
พอตอนนี้น้ำสูงขึ้นก็ล้นเขื่อนทะลักเข้ามาอันนี้ทางสุโขทัย
แต่สุโขทัยเนี่ยเริ่มดีขึ้นแล้วนะฮะวันนี้มาหนักเอาที่ที่จังหวัดสกลนครนะครับ
แล้วสกลนครจริงเนี่ยเป็นเทือกเขานะครับเทือกเขาที่เรียกว่าเทือกเขาอะไรนะ
เทือกเขาภูพาลนะครับเทือกเขาภูพานพอน้ำเนี่ยอยู่บนเทือกเขา
ถ้าปริมาณไม่เยอะก็ยังพอสะสมกันพอสมควรแต่เนื่องจากว่า
เซิงก้าเนี่ยเป็นลูกที่สองฮะท่านผู้ชมครับมีลูกแรกไปเมื่อตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดนะฮะ
วันนี้วันที่ยี่สิบกว่ามีเซิงก้าเข้ามาอีกลูกนึงก็
ก็เลยเป็นการน้ำท่วมที่มีก่อให้เกิดความเสียหายกับจังหวัดสกลนคร
ปริมาณสูงมากครับ อย่างพูดถึงสกลนครเนี่ยอยู่อีสานถูกไหมคะ
ครับ ครับ อีสานเราเรียนรู้กันว่าเป็นที่ราบสูง แบบนี้แล้วเนี่ยโอกาสที่มันจะไหลลงที่ต่ำ
มันจะระบายเร็วไหมคุณชูวิทย์ คือระบายระบายเร็วเนี่ยคงไม่เร็ว
เหตุผลเพราะจังหวัดสกลนครเนี่ยภูมิประเทศเนี่ยเป็นเป็นแอ่งเป็นแอ่งกระทะนะครับ
ในจังหวัดอื่นเนี่ยอาจจะมีการระบายที่ค่อนข้างที่จะเร็วหน่อยหนึ่งนะครับ
ลักษณะของจังหวัดสกลนครเนี่ยก็ดูแล้วก็เหมือนกับทางที่หาดใหญ่
คือในภาคใต้เนี่ยก็จะมีหาดใหญ่แล้วครับที่เป็นแอ่ง
เวลาตกขึ้นมาทีเดียวหาดใหญ่นี่ก็จะมีปัญหา
ที่สกลนครเนี่ยก็เป็นเทือกเขานะครับคนก็คิดว่าเออเป็นที่สูง
แต่ปรากฏว่าทางสกลเนี่ยดันเป็นเป็นแอ่งกระทะแล้วก็ตรงใกล้ใกล้เนี่ยเขามีเอ่อ
อ่างเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำห้วยแก้วเนี่ยนะครับห้วยทรายขมิ้นเนี่ยนะครับ
พอห้วยทรายแตกเข้าไปปุ๊บเนี่ยน้ำก็จะระบายเข้าไปที่ตัวเทศบาลเมืองโดยทันที
นึกภาพแล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพนี่ยังเป็นแค่ภาพตอนช่วงประมาณบ่ายเห็นว่าฟ้ายังยังสว่างอยู่นะคะ
แต่ว่าตอนนี้เชื่อว่าสถานการณ์น่าจะรุนแรงขึ้นด้วย ต้องบอกว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่จะต้องจับตามองกันใหม่ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเลยก็ว่าได้สำหรับการเตรียมตัวถ้าเกิดเป็นช่วงหน้าฝนมีช่วงพายุเข้าครั้งต่อไป
ครับคือเตรียมตัวเรื่องเรื่องช่วยเหลือประชาชนช่วยเรื่องน้ำท่วมนะคุณมิ้นนะ
ค่ะไม่เอาเรื่องห่วงเรื่องจะมาประท้วงนะไอ้ห่วงเรื่องข้าวเรื่องทะเลาะกันเรื่องนู้นเรื่องนี้
เอาหยุดไว้ก่อนพัก ไว้ก่อนนะครับเพราะช่วงนี้เนี่ยผมคิดว่าประชาชนในพื้นที่อีสานนะครับ พักก่อน
มีความเดือดร้อนจากพายุมหาศาล ค่ะ ลูกนี้ที่มีผลกระทบไปถึงจังหวัด
กี่จังหวัดนะฮะทั้งสกลนะครับทั้งขอนแก่นนะแล้วก็โคราชนี่ก็มีนะครับ
แต่เป็น บางส่วนเพราะเนื่องจากพื้นที่จังหวัดโคราชนี่เป็นจังหวัดใหญ่ นะ ค่ะ อืม
ก็คงจะท่วมไปประมาณสักหกเจ็ดอำเภอได้นะครับนอกจากนั้นแล้ว
จังหวัดสุโขทัยจังหวัดอื่นๆมุกดาหาร มหาสารคาม นะครับ อ่าภาคกลางตอนบน
หลาย หลายหมื่น ไร่มีแล้วค่ะมีตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ได้รับอิทธิพลของเซินกาแล้วคือ มีผลกระทบอีกไหมเนี่ย
คือชาวบ้านชาวนาอะไรอย่างนี้เขาก็ออกมาบอกคือ
บางคนก็คือช่วงที่ท่วมแรกเขาก็ล่องเรือไปเก็บเกี่ยวข้าวก่อน
เพราะว่าถ้าท่วมหนักกว่านี้ข้าวเขาเน่าหมดแน่

เป็นอยู่ของชาวบ้านปกติทั่วไปแล้วที่ต้องเดือดร้อน
แล้วก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเนี่ย
เกษตรกรชาวไร่ชาวสวนชาวนาที่เราคุยกันทิ้งท้ายว่า
ชาวนาเขาต้องมีการพายเรือลงไปในท้องที่น้ำ

เพราะว่าถ้าท่วมนานไปกว่านั้นข้าวเขาจะเน่า
พูดถึงเรื่องข้าวเน่ามันก็ดันมีประเด็นข้าวเน่าด้วยสิ
คุณคุณมิ้นคุณกินข้าวไหม?

แล้วคุณคิดว่าประเทศไทยเนี่ย ปลูกข้าวมานานหรือยัง?
เราเป็นประเทศเราส่งออกข้าวอันดับหนึ่งของโลก

เราน่าจะเป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมของคนไทย
ว่าข้าวนี่มันเป็นสินค้าเกษตรกรรมเนี่ยที่เป็นการเมืองไหม?
เพราะว่าครั้งใดยุคใดสมัยใดเรามีปัญหาเรื่องข้าวตลอดครับท่านผู้ชมครับ
เพราะมันเป็นสินค้าส่งออกอันดับหนึ่งหรือเปล่าคะ
มันส่งออกตลาดหนึ่งก็ดีนี่ครับเราไม่เห็นว่าจะต้องมีปัญหามาทะเลาะกันเรื่องข้าว
ทั้งที่ข้าวเนี่ยมันเป็นหัวใจนะฮะเป็นเขาเรียกว่าเรื่องสำคัญคุณกินข้าวผมกินข้าวท่านผู้ชมกินข้าว
แต่เราทะเลาะกันเรื่องข้าวดูอยู่โดยตลอด คุยกันแป๊บนึงก็จะเอาเรื่องข้าวเป็นเรื่องการเมือง
วันนี้ผมอยากจะพูดอย่างตรงไปตรงมาเพราะว่าพูดไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวก็จะหาว่านี่ข้างนู้นไอ้นี่ข้างนี้นะครับ
เอาละก่อนที่จะไปตรงนั้นเรามาพูดกันเรื่องของที่เขามีปัญหากัน คุณยิ่งลักษณ์แกก็บอกว่าอุ้ยเนี่ยไปถูก วันนั้นผมพูดต่อที่มาทวิต ค่ะ

อย่าไปเข้าใจกันผิดคนละส่วนกันยังไงผมจะอธิบายให้ฟัง
เพราะท่านผู้ชมเนี่ย ฟังรายการ ตีแสกหน้าเนี่ย
บางคนก็สับสนเอ๊ะแม่ไอ้เงินเนี่ยมันจะยึดหรือไม่ยึด
หรือจะยังไงกันนะพูดไปพูดมาก็งงนะครับ
คือในบัญชีเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ยของคุณยิ่งลักษณ์มีอยู่สิบเจ็ดบัญชี
นะครับ นอกจากบัญชีแล้ว และก็ยังมีที่ดินโฉนดต่างๆอีก สามสิบเจ็ด แปลง
ค่ะ นะครับ ในสิบเจ็ดบัญชีเนี่ยมีอยู่ห้าบัญชี
ที่ถูกอายัดถูกยึดและก็ถูกถอนเงินออกมานะครับ
ในห้าบัญชีจากสิบเจ็ดบัญชีจริงก็
ถ้าพูดจริงก็เขาบอกว่าเป็นหลักแสนนะ ไม่ได้ว่าเป็นร้อยล้านพันล้าน
คือมันมีรู้สึกว่าใน สิบเจ็ด บัญชีรวมกันเนี่ยจะเป็นประมาณ ยี่สิบ กว่าล้านมา
ถ้ารวมกันทุกบัญชีนะคะ ใช่ครับนะฮะแต่ห้าบัญชีที่ยึดไปนั่นน่ะ
ยังไม่ถึงทีนี้ปรากฏว่าการดำเนินการตรงเนี้ยอ่า
มันมีสองส่วนด้วยกันเขาก็บอกว่าใช้กฎหมายอยู่สองฉบับ นะ อ่า ใช่
อ่าใช้กฎหมายอยู่สองฉบับ กฎหมายสองฉบับในการดำเนินการ ค่ะ
ในดำเนินการในส่วนนี้ที่เราบอกว่าของสารดีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองเนี่ย
ค่ะ ที่บอกว่าท่านจะแถลงปิดคดี วันที่หนึ่งสิง หาและวันที่ยี่สิบห้า อ่าหนึ่งสิงหา
สิงหาเนี่ยศาลท่านจะตัดสิน นะครับศาลท่านจะตัดสิน ค่ะ
อันนี้เป็นส่วนของ คดีอาญาครับ ก็คือในเรื่องของอ่า
คดีของที่สารดีกาแผนกคดีอาญาของนักการเมือง
อันนี้คือกรณีปล่อยประละเลยให้เกิด อ่า ถ้าเกิดสารตัดสินผิด
อันนี้คนละกฎหมายกัน อันนี้ตามที่ท่านวิศนุนะฮะแยกกัน
ท่านนายกประยุทธ์ท่านชี้แจง
ค่ะ นะครับอีกส่วนหนึ่งที่ดำเนินการไปตอนนี้
บอกว่าอายัดแล้วเนี่ยอันนี้ใช้พรบความผิดละเมิดละเมิดนะละเมิด
ซึ่งเป็นเรื่องทางปกครองนะครับเรื่องทางปกครองเพราะว่าอดีตนายกยิ่งรักเป็นถือว่าเป็นข้าราชการ
ก็ใช้ความผิดก็โดยการใช้มสี่สี่ตอนนั้นใช้มสี่สี่นะครับ
ในการใช้พรบละเมิดทางใช้กรณีทางปกครอง
ตอนนี้ก็อายัดโดยใช้กฎหมายฉบับนี้ครับนะครับ
ดำเนินการทีนี้ใน
ระหว่างนั้น คุณยิ่งลักษณ์ก็ไปทำไมครับ ไปขอศาลปกครองนะเพราะว่าเป็นการใช้กฎหมาย
ทางละเมิดก็ใช้ สารปกครองขอ ทุเลา นะครับ ใช่ค่ะ
เราตอนนั้นศาลท่านบอกว่าไงครับ ครั้งแรกที่ไปขอเนี่ยยก อ่ายกก็เพราะว่ายัง ยังไม่ได้ยึด อืม

แต่ตอนนี้ยึดแล้ว ยึดแล้วตอนนี้ก็ไปขอทุเลาได้ ยึดแล้ว
คือไปเข้าไปขอมาแล้วสองรอบรอบแรกยกใช่ไหมคะรอบที่สองเนี่ย
ประมาณวันที่สิบเจ็ดกรกฎาไปขออีกก็คือเขาบอกว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการ
แต่ว่ากรมบังคับคดีเนี่ยดำเนินการทยอยเริ่มเริ่มยึดไปเรื่อยแล้ว
ก็คือให้กรมบังคับคดีกระทรวงการคลังก็อย่างที่ผมบอกแล้วครับช่วงนั้น
ก็คือยึดเอาเงินออกมาแต่ไม่ได้ไปทำอะไรนะครับ
ตรงนี้ใช้เรื่องของพรบละเมิดนะครับและ ศาลปกครอง ก็บอกว่า ขอทุเลา
ตอนนี้คุณยิ่งลักษณ์ก็ใช้วิธีการขอทุเลาก็ทางศาลก็เรียกทางกรมบังคับคดี
กระทรวงการคลังต่างขอเอกสารหลักฐานก็ว่ากันนะครับ
คือตรงนี้ที่ผมบอกว่าท่านนายกบอกว่าเป็นคนละส่วนกัน
เป็นการใช้กฎหมายในการดำเนินการคนละกฎหมายกัน
อันนี้เป็นกฎหมายของสารดีกานะครับแผนกดีอาญานักการเมือง
อันนี้เป็นเรื่องของพรบละเมิดนะครับเมื่อข้าราชการมีกระทำความผิดทางละเมิด
ก็มีการดำเนินการมีการยึดอายัดทรัพย์ต่างๆตรงนี้สิบเจ็ดบัญชีก็เอาไปแล้ว ห้าบัญชีนะครับค่ะ อืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมเพราะว่าเรื่องนี้หัวใจมันอยู่ตรงไหนรู้ไหมครับคุณมิ้นครับอธิบาย
ตรงไหนคะ ข้าวใช่ไหมคะ อยู่ที่ข้าวครับ ครับ
คือคดีนี้มีการทะเลาะมีการเห็นต่างกันนะครับ
ในฝ่ายหนึ่งคุณยิ่งรักซึ่งก็บอกว่า เอ๊ะเรื่องข้าวเนี่ยไม่ได้มีความเสียหายนะครับ
เพราะว่าข้าวที่เก็บไว้เนี่ยก็ในระหว่างที่ดำเนินการก็มีการเก็บข้าวไว้
ข้าวมีความเสียหาย ทางรัฐบาลบอกเสียหาย เป็นแสน ข้าวเน่า บอกข้าวเน่าเออ
มาวันนี้นะจริงเรื่องมาตั้งแต่วันก่อนแล้วฮะแต่วันนี้ก็มีเริ่มเป็นข่าวเป็นประเด็นขึ้นมา
คือจะพูดไปก็ผมก็ต้องพูดให้ได้ครบทั้งสองฝั่งนะครับไม่ได้ว่าไปพูดให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
ก็วันนี้ก็มีพวกโกดังข้าวต่างๆที่จังหวัดทั้งอ่างทอง สระบุรีบ้างลพบุรีบ้างนะฮะ อืม ค่ะ
เริ่มมาให้ข่าวว่าไอ้วิธีการที่ไปประเมินข้าวเขาเนี่ย ไปฉับฉับเจาะเจาะเนี่ยนะแล้วก็เช็คดู
ก็คือเขาบอกว่ามันไม่ถึงมันไม่ได้เสียข้าวมันยังมีคุณภาพดีคนกินได้
บอกไปตรวจดูปรากฏว่าเป็นข้าวเสื่อมคุณภาพครับ ทีนี้ตรงนี้ผมก็งงนะว่าจริงๆข้าวเนี่ยที่ผมบอกคุณมิ้นว่าตั้งแต่ต้นรายการ
ว่าเรากินข้าวมาตลอดแล้วเราเป็นประเทศเกี่ยวกับข้าวเนี่ยผมถามว่าข้าวนี่จะตรวจสอบยากไหมครับ
ทางโรงศรีเนี่ยเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมถึงไปเจาะแล้วถึงข้าวเสียเขาเอามายืนยันว่าข้าวเนี่ยมีคุณภาพดี
ตรงนี้ก็เป็นการถกเถียงกันนะระหว่างฝั่งหนึ่งบอกว่าข้าวเสื่อมคุณภาพ
คำว่าข้าวเสื่อมคุณภาพเนี่ยท่านผู้ชมครับ ก็จะต้องเอาไปเป็น
กรรม เช่นเอาไปเลี้ยงสัตว์ นะครับเอาไปเป็นปุ๋ย นะถ้าข้าวดีก็ต้องให้คนกินเอาไปขายได้ราคามากกว่า เพราะถ้าข้าวเสื่อมคุณภาพเขาจะขายเหลือราคาอยู่ประมาณสักโลละห้าบาทมึง จะถูก ลงนะ อืม ค่ะ ใช่ อืมก็จะถูกลงไป เยอะ อา
ทางนี้ก็เป็นห่วงนะฮะก็มีการให้ข่าวทั้งที่อ่างทองนะครับ
บอกว่าถ้าข้าวไม่เสื่อมจริงถ้าข้าวเสื่อมจริงเนี่ยเอาไหมฉันจะซื้อ
ท้าทายว่าจะซื้อเลยนะเพราะถ้าข้าวเสื่อมเนี่ยราคามันก็ถูกนะ
มันเหลือสักประมาณสักห้าบาทนะครับถ้าข้าวมีคุณภาพมันก็สิบกว่าบาทนะครับ
ทีนี้ปรากฏว่าไอ้ข้าวเสื่อมเนี่ยวิธีการไปประเมินเนี่ยเขาคงทำกันไม่ไหว
ก็เป็นการสุ่มแล้วครับ เป็น สุ่มนะ สุ่มแล้วก็เขาคิด แค่บางอัน บาง กระสอบ
การประเมินว่าเกินไม่เกินยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะถ้าเกิดสุ่มไปตรวจแล้วเนี่ย
พบว่ามีการเสื่อมเนี่ยเขาก็จะตีว่าเป็นข้าวเสื่อมทั้งหมดนะครับ
และค่าเสื่อมทั้งหมดเนี่ยทางโกดังต่างเนี่ย
ก็จะไม่ได้ทั้งค่าเช่า ค่าเก็บค่าอะไรทั้งหมดเลย
ค่าลมยานะครับป้องกันเพราะในระหว่างเก็บมาเนี่ย
เก็บมาอยู่หลายปี นะครับไม่ได้ว่าเพิ่งเก็บเพราะว่าเก็บตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วนะครับ ค่ะ อืม
แล้วก็เก็บมาโดยตลอดนะครับตรงนี้ก็เป็นที่ถกเถียงกัน
แล้วก็เป็นที่การท้าทายกันระหว่างสองฝั่งนะครับ
ก็อยากจะค้นหาความจริงว่าวิธีการที่เขาประเมินเนี่ยเขาทำยังไง
เขาจะทำยังไงฮะการประเมินข้าวมีระเบียบยังไงมีวิธีการยังไง
เพราะทางฝั่งโกดังเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้แจ้งอะไรเลย
อยู่ก็มาบอกว่าข้าวเนี่ยไม่ได้คุณภาพนะ
แล้วก็ไม่ได้ดำเนินการอะไรไม่มีวิธีการบอกมาว่า
มีวิธีการยังไงทำจัดเก็บยังไง
ทีนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ก็พูดคุยกันโดยตลอดว่าข้าวมันเสื่อมคุณภาพ
อีกฝั่งหนึ่งก็บอกไม่เสื่อมนะฮะวันนี้ก็จะเอาข้าวที่เสื่อมคุณ
ที่บอกว่าเป็นข้าวเสื่อม คุณภาพเอาไปขายนะครับ อืมอืม
เอาไปขายเลี้ยงสัตว์ล่ะครับไปขายในราคาถูก
คือก่อนหน้านี้มันเคยมีการแถลงออกมาแล้วนะคะ
ที่จะเอาไปทำเป็นอาหารสัตว์ใช้เป็นอุตสาหกรรมอย่างที่คุณชูวิทย์บอก
มีการบอกปริมาณมาชัดเจนเลยด้วยแต่ กลับมาวันนี้คือ อืม
เออมันไม่ได้เน่ามันกินได้
ผมถึงบอกว่าผมก็งงนะครับจริงไม่เห็นจะน่าจะทะเลาะกันนะครับ
เพราะเรากินข้าวมาเนี่ยผมว่าบรรพบุรุษเราก็กินนะฮะ
ประเทศไทยก็เป็นประเทศข้าวนะครับเราทะเลาะกันเรื่องข้าว
หรือเราทะเลาะกันเรื่องเงินที่ขายข้าวคะ?
ก็ ไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวสำคัญนะเพราะว่าเขาบอกว่ามีการทุจริตกันอย่างมโหฬารนะครับ
ทางโกดังเขาก็บอกว่าถ้าข้าวเนี่ยไปขายในราคาถูกเนี่ย ก็จะเสียหาย
คือตัวเขาก็เสียหายนะครับส่วนของรัฐบาลก็เสียหาย
เพราะว่าเมื่อถ้าข้าวราคาถูกเนี่ยเอาไปขายเนี่ยข้าวดีนะ
อ่าสมมุติเอาข้าวดี เออไปขายเป็นข้าวเสื่อมคุณภาพเนี่ย
ก็เอาไปเลี้ยงสัตว์ ก็ได้ราคาถูกลง
และถ้าจริงเนี่ย มันไม่ได้เอาไปเลี้ยงสัตว์แล้วเอาไปขายต่อล่ะ
เกิดมาได้ราคาแพงขึ้นมาเพราะว่ามันไม่ได้ขายที่กระสอบสองกระสอบ
เขาเอาไปทีเป็นแสนกระสอบ ครับ ใช่ปริมาณเยอะ
นี่คือนี่คือที่เขาทะเลาะเบาะแว้งที่เขามีปัญหาเห็นต่างกัน
และความจริงทั้งหลายเนี่ยเราเอามาพูดได้ไหมคุณมิ้น
เพราะว่ากลายเป็นประเด็นเรื่องการเมืองไปหมด
นั่นน่ะสิคือมันด้วยความที่พอมันเป็นมันเปลี่ยนมือค่ะ
มันเปลี่ยนมือคนปกครองปุ๊บมันก็จะมีทั้งคนที่ชอบฝั่งหนึ่ง

และพอวิธีการหรือว่านโยบายต่างกัน ก็เลยกลายเป็นการเห็นต่าง
และในช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่มีออกมาโดยตลอด
เพราะว่าเป็นช่วงที่ใกล้ระยะเวลาการตัดสินคดีของคุณยิ่งลักษณ์นะครับ
ยิ่งใกล้เรื่องนี้ก็จะยิ่งร้อนแรงขึ้น
อย่างข่าวที่ผมบอกไปว่าเอ๊ะเราเผลากันหน่อยเรื่องข้าว
เพราะช่วงนี้รู้สึกว่ายังมีความเดือดร้อนของพี่น้องนะประชาชน ทางภาคอีสาน เรื่องของ น้ำอืม
การการไปค้นหาความจริงเรื่องข้าวเนี่ยเราหามานานแล้วนะคุณวินนะท่านผู้ชมนะครับ
เราไม่ได้เพิ่งหาประเทศเรานี่เป็นประเทศขายข้าวอันดับหนึ่งของโลกนะครับ
แม้ว่าจะมีบางปีถูกเวียดนามนะ แย่งไปแต่ปัจจุบันก็ยังเป็นไทยนะฮะ แซงบ้างอินเดียบ้าง
แล้วเราก็ใช้ข้าวเนี่ยเป็นสินค้าในการส่งออกกับเลี้ยงให้กับประชากรโลก ในหลายๆที่ อืม
แต่เราก็ยังหาไม่เจอครับว่าข้าวตัวนี้ที่ว่าเนี่ยมันเสื่อมคุณภาพจริงหรือว่าเป็นเป็นข้าวดี
เพราะเรื่องนี้มันจะมีผลอย่างใหญ่หลวงต่อการอายัดต่อการยึดต่อการดำเนินคดีคุณยิ่งรักครับ
คุณชุวิตคิดว่ามันจะมีวันที่หาคำตอบได้ไหมคะ?
มันเป็นเรื่องการเมืองครับเพราะเรื่องการเมืองเนี่ยมันก็จะลำบาก
มีคนทั้งชอบมีคนทั้งสนับสนุนและมีคนทั้งตั้งข้อสังเกต
นะฮะ เรื่องนี้เลยเป็นเรื่องที่ดูแล้วเหมือนเหมือน ลึกลับฮะ มันไม่ชัดเจนครับ อืม
ดูเป็นแดนสนทยาไปซะอย่างนั้นนะคะคุณผู้ชมเราพักกันอีกครู่หนึ่งก่อนค่ะ

เพราะว่ามันเข้าประเด็นการเมือง เราก็ไม่อยากจะไปก้าวล่วงไม่อยากจะไปชี้
ถูกต้องครับเพราะเรื่องการเมืองเนี่ยผมไม่อยากจะพูดผมบอกคุณมิ้นบอกท่านผู้ชมเลยครับ
ว่าผมเนี่ยไม่อยากจะพูดเรื่องการเมืองเพราะพูดไปเนี่ยมันก็ต้องพูดทั้งสองข้าง
เพราะพูดให้เป็นกลางพูดเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพ
อย่างกรณีเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่าคนก็สงสัยเพราะว่าบางคนบอกอายัด ถอนแล้ว
ก็ดำเนินการได้ยังไงก็ทางรัฐบาลคอสชเขาก็บอกแล้ว
เขาดำเนินการด้วยกฎหมายหลายฉบับ
คดีอาญานักการเมืองถ้าเกิดผิดมีการดำเนินการต่อก็ไปดำเนินการทางแพ่ง
ไปยึดทรัพย์ต่อโดยกฎหมายฉบับนี้ส่วนอีกฉบับหนึ่งก็เป็นเรื่องพรบละเมิด
ก็ทางปกครองเนื่องจากคุณยิ่งรักเนี่ยเป็นนายกก็เป็นข้าราชการนะครับ
ก็ใช้พรบละเมิดนี่แหละครับในดำเนินการส่วนที่อายัดทุกวันนี้ก็ใช้พรบความละเมิดนี่แหละครับ
ในการดำเนินการนะครับก็ถ้าผิดก็ว่ากันไปนะครับ
ก็ต้องไปขอสารปกครองไปขอทุเลานะครับตอนนี้ก็มีชะลอไว้ก่อนแล้ว
ยังไม่ได้ทำการอะไรมากกว่านั้นรอให้สารดีกาตัดสิน
คือแม่กฎหมายมันเยอะนะเพราะว่าปริมาณที่ความเสียหายที่เขาบอกว่ามันเยอะ
ตอนนี้ก็มีช่วงนี้ก็มีการเริ่มออกมาว่าข้าวมันที่ว่าเสื่อมเนี่ยมันไม่ได้เสื่อม
จะไปตรวจก็ไม่ให้ตรวจนะเขาไม่ให้คนอื่นเข้าไป
คือปิดแน่นหนา แล้วก็มีการเอามาพิสูจน์ให้มาดูว่า
ข้าวมันไม่ได้เสื่อมจริงถ้าข้าวเสื่อมมันมีคุณภาพแบบนี้หรือ
ใดก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนี่เป็นเรื่องกรณีของเรื่องข้าว
เราวันนี้ก็ยังไม่จบนะครับพูดเรื่องข้าวแล้วก็ต้องรอต่อไป
ดูซิว่าจะมีการตัดสินมีการดำเนินคดียังไงต่อไปในอนาคต
ทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะมานำเสนอนะ
เพราะว่าเป็นเรื่องใกล้ชิดประชาชนบางคนอาจจะมองไม่เห็น
นั่นคือเรื่องของโรงพักเราเนี่ยแหละครับเรื่องของพนักงานสอบสวนที่เราขาดแคลน
คุณมิ้นเชื่อไหมครับพนักงานสอบสวนเนี่ยเป็นผู้ที่ติดทองหลังพระนะ
ก็คือหมายความว่าคดีความต่างเราเห็นตำรวจในการปราบปราม
เราเห็นตำรวจในเรื่องของจราจร ตำรวจที่ทำการสอบสวนเนี่ย
คุณมิ้นว่าถ้าโรงพักใหญ่ควรจะมีเยอะไหม
เพราะคดีเนี่ยมันมากนะมันไม่ใช่น้อย
ถ้าเปรียบเทียบพนักงานสอบสวนเหมือนมดงานไหมคะ
คือคนที่ต้องวิ่งออกไปทำแบบไปสืบไปสอบไปอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
นักงานสอบสวนก็คือพนักงานที่อยู่กับที่นี่แหละครับ
แต่ทำการสรุปสำนวนคดีต่าง แน่นอนครับ
บางครั้งต้องออกไป นอกพื้นที่นะครับมีต้องเดินทางไป
ต้องไปดูสถานที่เกิดเหตุต้องไปทำการตรวจดูสถานที่ต่าง
เครื่องไม้เครื่องมือหรืออะไรใดต่าง

นั่นคืออีกส่วนหนึ่งนะครับที่มีคดีที่บอสใช่ไหม
นั่นก็เป็นส่วนของพนักงานสอบสวนนะครับ
ในโรงพักโรงพักหนึ่งผมจะพูดให้ท่านผู้ชมทราบแบบกลาง
ก็มีงานปราบปราม นะครับมีงาน สอบสวนนะครับมีงานสืบ นะฮะมีงานจราจร

ต้องมีห้าส่วนด้วยกันนะครับ
เพราะฉะนั้นงานต่างในโรงพักก็ค่อนข้างที่จะเยอะค่อนข้างที่จะวุ่นวาย
งานธุรการก็เกี่ยวกับเรื่องใบอนุญาตสถานบริการบ้าง

เรื่องเกี่ยวกับงานธุรการอื่นที่เป็นเอกสาร
เรื่องสำนวนเรื่องคดีเรื่องอะไรต่างนะครับ
ส่วนเรื่องของการสืบสวนนะฮะสืบนะฮะ
สืบก็คือไปสืบไปดูซิงานสืบเนี่ยไปตรวจดูซิมีการผู้ร้ายไปอยู่ที่ไหน

งานสอบก็คืองานเกี่ยวกับเอกสารสำนวนคดีต่าง อาอืม
รับเรื่องนี่ก็สอบสวนไหมคะ รับยับ

นะครับรับมาใช่แน่นอน
เมื่อมาแจ้งความก็ต้องรับเรื่องไว้นะครับ
แล้วก็ส่งให้ถ้าเป็นเรื่องคดี

คือการรับเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นคดี
เพราะว่าเป็นการรับในขั้นต้น
ถ้าเกิดมีเห็นว่าเป็นคดีนะฮะ

ก็ต้องทำสำนวนคดีเพื่อไปส่งอายการ

กำลังพลของพนักงานสอบสวนเนี่ยขาดแคลนครับ
และเรื่องนี้ไม่ใช่เพิ่งขาดนะครับท่านผู้ชมครับ
ผมเคยอยู่ในสภาเคยเป็นรองประธานกรรมธิการตำรวจ
มีการร้องเรียนมาโดยตลอดว่ากำลังพลของ
ของพนักงานสอบสวนนะฮะขาดแคลน
ในบางโรงพักเนี่ย มีแค่สามคนมีแค่สี่คน
แล้วคุณมิ้นหรือท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะครับ
พนักงานสอบสวนนี่ต้องมีประสบการณ์ต้องมีความรู้
ต้องมีความสามารถต้องสามารถใช้กฎหมาย
ต้องดูกฎหมายเป็นอ่านกฎหมายออกต้องดูทั้งเรื่องราวต่าง
คือจะไปเอาคนที่เป็นตำรวจจบใหม่มาเนี่ยมันไม่ได้นะครับ
มันไม่ได้หมายความว่าจะไปใช้ตำรวจที่เพิ่งมาทำงานจะไปรู้เรื่องหมดไม่ได้ครับ
เพราะฉะนั้นโรงพักต่างโดยเฉพาะในนครบานเนี่ยค่อนข้างจะขาดแคลน
มันขาดแคลนเพราะอะไรคะเพราะว่า ไม่อยากเป็นหรือว่า เพราะว่าอย่างนี้ครับ
หนึ่งไม่อยากเป็นอันนี้ก็ถูกนะเพราะว่าเป็นงานที่หนัก

เป็นงานที่หนักนะครับประการที่สองเนี่ยเมื่อมีคนเกษียณไปคนที่เข้ามาทดแทนเนี่ยไม่ทัน
เพราะความรู้ความสามารถเนี่ยไม่ถึงนะครับประกอบกับงานที่หนักก็ไม่มีคนที่อยากได้
และที่สำคัญความเจริญเติบโตเนี่ยจะสู้งานอื่นๆไม่ได้
กำลังคิดอยู่ว่าที่คุณชูวิทย์บอกว่าความรู้ความสามารถไม่ถึง
แต่ทำไมตำแหน่งที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถมากกว่าพนักงานสอบสวนคนไม่ขาดแคลน
ก็เพราะว่ามันเป็นงานที่ออกหน้าไง ท่านผู้ชมครับงานสอบสวนเนี่ยเป็นงานติดทองหลังพระ
ที่ผมบอกก็คือผู้ใหญ่จะไม่ค่อยได้เห็นนะครับ
แต่เป็นหน้าที่สำคัญนะแต่เป็นหน้าที่สำคัญนะถ้าทำสำนวน
เป็นหน้าที่ที่สำคัญมากเลยครับแต่คนมักจะชอบไปงานสืบตำรวจอะ

ใช่ครับเป็นงานปราบปรามนะฮะก็สามารถที่จะออกภาคสนามหรือว่าเจ้านายเห็นมันชัดเจนกว่า
แต่งานสอบเนี่ยเป็นงานที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยเพราะว่าการที่คดีไหนเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้หรือไม่ได้เนี่ย
พนักงานสอบสวนนี่มีผลอย่างสูงครับ

เพราะเมื่อนำเรื่องไปสู่กระบวนการยุติธรรมไปอยู่อายการไปสู่ศาลแล้วเนี่ยส่วนนี้แหละครับถ้าสำนวนทำไม่ดี คนที่กระทำความผิดก็อาจจะหลุดได้
คือจะฟ้องไม่ฟ้องอยู่ตรงนี้
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับไอ้จับมาเนี่ยแอคอาร์ตจับมาแถลงกงแถลงข่าวหรือว่าจับมาให้เห็นเนี่ย

ใช่ครับแต่เวลาที่ทำสำนวนคดีเนี่ยพนักงานสอบสวนจะเป็นผู้กุมหัวใจ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือหัวใจครับ
ถ้าสำนักงานตำรวจเนี่ยจะเร่งปรับปรุงในส่วนนี้ผมก็ว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก
เพราะว่า ทั้งงบ ไอ้งบประมาณคงไม่ต้องพูดถึงความความเจริญเติบโตของพนักงานสอบสวนเนี่ย
จะช้าและก็จะไม่ทันกับพนักงานตำรวจในด้านอื่น
จริงน่าจะมีคนเข้าหาเยอะนะคุณชุวิตพนักงานสอบสวน
ถ้าสำนวนคดีว่าฟ้องไม่ฟ้องอยู่ที่มือเขาเนี่ยคนน่าจะวิ่งเข้าหาเขาเยอะกว่าตำแหน่งอื่น
ความเป็นจริงเนี่ยก็คิดคนก็คิดเป็นอย่างนั้นนะครับ
แต่ว่า กฎหมายเนี่ยก็ไม่ได้สามารถทำให้พนักงานสอบสวนสามารถทำตามอำเภอใจ
หรือว่าจะไปจะไปหาเศษหาเลยมันคงทำไม่ได้หรอกครับ
ถ้ามันทำได้อย่างนั้นคงทำทำไม่ได้เพราะจะผิดกฎหมายแล้วก็ มันจะทำให้เกิดข้อคอรหานะครับ
อะนี่ก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกัน แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะฝากคุณชูวิทย์ในที่สุด นี่ ให้คุณผู้ชมดู ครับ
เสื้อชูวิทย์ตีแสกหน้านี่ออกแบบมา ตามเสื้อของคุณชูวิทย์เลยนะ
เพื่อจะแจกให้กับ ผู้ที่ชมรายการตีแสกหน้า
ใช่แล้วค่ะ เชื่อว่าหลายคนอยากได้นี่เลย ถ้าใครอยากได้บอกก่อนว่าเราจะเริ่ม หนึ่ง สิงหาจนถึงสิ้นเดือนเลยนะคะ
วิธีการก็คืออย่างที่คุณผู้ชมทำกันอยู่แล้วแหละ
เบอร์โทรศัพท์เต็มของคุณผู้ชมด้วย
แต่ไม่ต้องกลัวว่าเราจะเอาเบอร์โทรศัพท์ขึ้นหน้าจอนะ

เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าจะต้องติดต่อกลับหาใคร
เพราะว่าข้อความที่ถูกใจทีมงานเนี่ย
ได้รับเสื้อวันละสามรางวัล

เดี๋ยวท่านผู้ชมถามข้อความยังไง

เรื่องประเด็นข่าวต่างแต่เอาที่ออกอากาศได้นะ

ดุเดือดเหลือเกิน บางอันเอาออกอากาศไม่ได้
ก็เลยอันไหนที่ถูกใจ

เป็นข้อความที่แสดงความคิดเห็นที่ถูกใจ

ใช่แล้วค่ะนี่เสื้อตัวนี้

ประหนึ่งว่ามีเนคไทอยู่ด้วย
สิงหาคมจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ

เรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ถ้าติดตามรายการเรามาตลอดเนี่ย

จริงแล้วควรจะไม่กล้าด้วยซ้ำถ้าข้อมูลนั้น
มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงหรือว่าเรายังไม่แน่ใจ
และ เป็นกลาง เ พราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยครับครับ

ก็เล่าด้านนี้ คนที่มองอีกฝั่งก็เล่าอีกฝั่งหนึ่ง ครับ

แล้วก็นำเรื่องนั้นเนี่ยมาเล่าให้คุณผู้ชม

เวลามองหรือว่าฟังเรื่องราวต่าง

เรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดรอบด้าน
วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ หมดเวลาของชูวิตตีแสกหน้า